เหนือสิ่งอื่นใดครับเมื่อวานนี้วันหวยออก
วันนี้พาไปเห็นหน้าตาคนดวงเฮงกันหน่อย
ไม่ใช่ผมพาไปดูคนถูกรางวัลที่หนึ่ง
ว่าเขาหน้าตาเป็นยังไงเขาไปซื้อยังไงให้มันถูก

พรมแผนอายุ สี่สิบห้า ปีคนนี้ เป็นแม่ค้าขายปลาเผาไก่ย่างนะอยู่ที่อำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมา ถูกรางวัลที่หนึ่งงวดเมื่อวานนี้นะ
เลขสามแปดเจ็ดศูนย์ศูนย์หกซื้อมาสองใบเท่าไหร่ล่ะสิบสองล้านนะฮะกลายเป็นเศรษฐีชั่วข้ามคืน

บอกว่าฝันฝันเห็นเลขศูนย์

ซื้อหมดเลยครับหมดเงินไปหมื่นสี่
หนึ่งในนั้นมันก็มีศูนย์ศูนย์หกมาใบหนึ่ง

ติดมาสองใบพอหวยออก
โอ้โหตื่นเต้นดีใจมาก

จะแบ่งไปใช้หนี้ของตนเอง

ส่วนหนึ่งไปซื้อที่ดินไร่นาเก็บเอาไว้

แล้วเชื่อว่าการที่เธอทำบุญแบบนี้เอาไว้เยอะ

ให้เธอนั้นถูกหวยแล้วก็ลืมตา

ซะงั้น อร่อยกันเลยทีเดียวนะคะ

นี่ค่ะรอปภประจำคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งที่โคราช
ถูกรางวัลที่หนึ่งสองใบ

คือเขาเล่าบอกว่าเขาเนี่ยทำงานเป็น
รอปภประจำคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่ง

พอรู้ว่าถูกรางวัลที่หนึ่งเท่านั้นแหละค่ะ
ไม่เชื่อสายตาตัวเองเลยนะคะว่าตัวเองกลายเป็นเศรษฐีแล้ว
เบื้องต้นเห็นบอกว่าจะแบ่งเงินไปใช้หนี้
แล้วก็ซื้อบ้านที่อยู่อาศัยหนึ่งหลังส่วนเงินที่
ก็จะไปฝากเก็บไว้ที่ธนาคาร
คือดูจากภาพแล้วคุณตำรวจดูดีใจมาก

แล้วก็มาถูกเนี่ยตอนนี้ก็สบายสักที

ต่อกันเลยที่พระนครศรีอยุธยา
ค่ะนางกมลวันสุพีแดนวัยห้าสิบสองปี
เป็นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยานะคะ
เป็นอีกหนึ่งคนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง สองใบ สิบสอง ล้านบาทค่ะ
เธอเล่าให้ฟังนะบอกว่าสัปดาห์ก่อนฝันเห็นน้ำท่วม ครับ
แล้วก็มีคนตายลอยน้ำมาอยู่บริเวณแถวบ้านด้วยก็เลยซื้อเลขศูนย์หกมาสองใบ
เขาบอกว่าฝันเห็นคนตายเนี่ยให้ตีเป็นเลขศูนย์
ส่วนเลขหกไม่รู้เหมือนกันว่าเอามาจากไหน
แต่เธอก็บอกว่าไม่ได้ซื้อแค่เลขนี้หรอกเลขอื่นก็ซื้อมาเหมือนกัน
พอประกาศผลปุ๊บยังไม่รู้ตัวเลยนะคะว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง
เพราะว่าเดินทางไปที่วัดท่าการร้องไปดูลิเกสอนรามคุณ
เธอก็เลยหยิบสลากที่ซื้อไว้ขึ้นมาไหนตรวจบ้างสิ
เห็นคนข้างเขาตรวจกันโอ้โห

รีบโทรหาสามีเลยบอกพาไปลงบันทึกประจำวันที่สพพระนครศรีอยุธยาหน่อย
บอกด้วยนะคะว่าเงินรางวัลที่ได้มาจะแบ่งให้คุณแม่
แล้วก็เก็บเอาไว้เป็นทุนการศึกษาให้ลูกอีกสามคนค่ะและจะแบ่งไปทำ
ด้วย ส่วนเงินที่เหลือก็จะฝากธนาคารไว้ แล้วก็จะยังคงทำงานเหมือนเดิม ไม่เลิกทำงานแน่นอน ดีมากนะฮะ อีกหนึ่งคนที่เป็นคนโชคดี คือดาบตำรวจวิโรจน์แก้วมูลอายุ สี่สิบเก้า ปีนะฮะผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบปรามสภ.ท่าตะโก
ถูกรางวัลที่หนึ่งสองใบเออมีแต่คนซื้อสองใบเนอะนะฮะ

เขาบอกว่าก่อนรางวัลจะออกเนี่ย

หน้าที่ว่าการอำเภอธาตะโกก็ตั้งใจไปหาเลขหกหกศูนย์

ไปหาอีกเลขหนึ่งไม่มีก็ได้เลขนี้มา

อ้าวรางวัลที่หนึ่งฮะสิบสองล้านหน่อ
ปัจจุบันเนี่ยเขาบอกว่าเขายังโสดอยู่นะ

อายุแปดสิบเอ็ดแล้วตัวเขาก็อายุเยอะแล้วฮะ

แล้วก็เอาไปฝากธนาคารถ้ามีโอกาสก็อยากจะเปิดร้านขายของบ้าง

คุณผู้ชมค่ะก็แสดงความยินดีด้วย

ส่วนนี้ค่ะหญิงชาวลาว
เขาก็ดวงเฮงเหมือนกันนะคะ
เป็นชาวลาวอยู่ที่เมืองบ่อแตน

ตรงข้ามกับบ้านนาค่ะฝั่งไทย

จำนวน๓ใบรับเหนาะ๑๘

ชื่อว่านางวิสารมโน
อายุห้าสิบสี่ปีเล่าบอกว่า

พอซื้อของเสร็จปุ๊บเห็นคนขายลอตเตอรี่
ก็เลยเลือกซื้อลอตเตอรี่ไปสามใบ

พอรู้ว่าถูกรางวัลที่หนึ่งเท่านั้นแหละค่ะ
โอ้โหรู้สึกดีใจมาก
บอกว่าจะเอาเงินรางวัลที่ได้สิบแปดล้านบาทเนี่ย

แล้วก็เก็บไว้เป็นทุนการศึกษาให้กับลูกหลานนะคะ

ขึ้นเหนือ เอายังเหรอ ส่วนอีกคนนึง ยังไม่หมดค่ะ

เป็นเพื่อนชาวลาวเหมือนกันอายุห้าสิบหกปีค่ะ

แต่นี่เขาถูกรางวัลข้างเคียง

เขาเล่าบอกว่ามีแม่ค้าข้ามมาขายลอตเตอรี่ฝั่งลาว

ช่วยซื้อละกันซื้อไปใบหนึ่งค่ะ
เนี่ยนะชมหน้าผู้ชายคนนี้แหละค่ะ

แสนบาทเขาบอกว่าหนึ่งแสนเนี่ยก็เยอะนะ

จำนวนนี้จะนำไปจ่ายหนี้สิน

ที่สำคัญแบ่งให้ลูก

ไปดูนางชนธิดาเครือจากวัยสามสิบห้าปี

ได้เงินรางวัลไปสิบสองล้านบาท
บอกว่าซื้อสลากชุดนี้มาจากแผงค้า
ในปั๊มน้ำมันที่สาขาเวียงลำปางค่ะ

มีคนใช้เฟซบุ๊คที่เป็นเพื่อนกับนางชนธิดา
โพสต์ภาพถือสลากที่ถูกรางวัลที่๑

แล้วก็มีคนเข้ามาแสดงความยินดีกับเธอเป็นจำนวนมากเลย

นี่เศรษฐีใหม่โอ้ยมี
ใครถูกสามีหรือภรรยาถูก

แต่ก็ภรรยาไงยังไงขอ

อายุห้าสิบสามปีเป็นเจ้าพนักงานชำนาญงาน

ทะเบียนรถเนี่ยคือสองหกศูนย์ก็ไปหา

แต่ไม่มีเห็นไหมสองหกศูนย์ไม่มีก็ได้มา
มันก็หกศูนย์ศูนย์หกก็กลับกันไม่เป็นไรเอาซื้อมาสามใบ
ใบมาปรากฏว่าถูกรางวัลที่หนึ่งฮะนะฮะ
เขามีพี่น้องทั้งหมดเจ็ดคนและยากจนมาก
ตัวเขาคนเดียวที่รับราชการสุดท้ายทำไงรู้ไหม
ตั้งใจเดี๋ยวจะเอาเงินที่ได้แบ่งพี่น้องทุกคน
เก็บไว้เป็นทุนแล้วก็ให้กับการศึกษาของลูกด้วย

นี่นะฮะ
คุณผู้ชมคนนี้ก็เฮงสุด
โอ้โหมองไม่เห็นหน้าเลยจ้า
คุณสิริพรอำไพพงศ์นักร้องลูกทุ่งแห่เสน่ห์
นี่ก็มาทุกงวดเลยค่ะ
อยากจะไปช่วยเขาถือจังเลยแล้วสองมือจะถือไม่พอ

โพสต์ภาพนี้พร้อมกับแคปชั่นบอกว่า
สาธุบรมีที่ลูกตั้งใจสร้างถวายทาน
โดนบันดาลให้ลูกมีโชคลาบลอยอีกครั้ง
วันนี้เห็งสองชุดใหญ่ค่ะ

ถูกลอตเตอรี่รางวัลเลขท้ายสองตัว

มากถึงสองชุดใหญ่อะค่ะ

เออ เป็นเงินเท่าไหร่อะคำนวณให้หน่อยตกเลข

เออเห็งมากยังไม่หมดนะมีอีกค่ะ

ขอบคุณสิ่งดีที่เข้ามาในชีวิต

สาธุสาธุสาธุ

ถูกรางวัลที่ห้าอีกสิบห้าใบ

เข้ากระเป๋าแบบสวยงาม

ซื้อยังไงเดี๋ยวงวดหน้าขอตามเขาหน่อยนะ
เขาซื้อยังไง อันนี้ฉัน add add friend ใน เฟซบุ๊กก่อนดีกว่าตอนนี้

ค้าของเก่าอายุสี่สิบสองปีแล้ว
ดีไม่แพ้กันนะฮะถูกรางวัลเลขท้ายสองตัว

แปลว่าไปกว้านซื้อหลายแผงเลยนะ
ลายแผงลายแผงได้มาเกือบห้าแสนนะครับ

อยากให้ซื้อมากแบบที่สุดเท่าที่จะสะ
สามารถหาได้นะฮะ

ก็ไม่คิดเลยว่าเงินรางวัลมันจะออกมาแล้วได้เยอะมากขนาดนี้
เขาก็บอกว่างวดที่แล้วก็เพิ่งจะถูกรางวัลที่สี่มาสิบห้าใบ

งวดที่แล้วได้เงินมา๖แสน

สองงวดนี่ล้านแล้วนะ
แล้วเชื่อว่าเป็นเพราะว่าผลบุญของเขาครับที่ทำมาตลอด
ซึ่งที่ผ่านมาเขาชอบทำบุญตามวัดต่าง
ช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยาก

ก็ทำบุญนะฮะแล้วก็ให้ลูกจ้างและคนในครอบครัวเนี่ย
เขาก็บอกต่อว่าให้ไปซื้อห้าแปดนะแล้วก็ถูกกันทั่วหน้าเลย